ทีนี้พาไปดูอาชีพของชาวบ้านในฤดูการนี้หน่อยคุณผู้ชม
เขาออกไปจับแมงทับหัวทับทิม
อยากรู้ไหมว่าเขาจับกันยังไงไปดูค่ะ
มาเลยนี่จ้าชาวบ้านป่าข่อยเหนือในตัวเมืองเชียงใหม่
ขี่รถเครื่องออกไปมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างไปเลย
พร้อมอุปกรณ์เป็นแบบท่อนอลูมิเนียมอะค่ะแบบ
ก็จะมีหลากหลายขนาดนะเอามาต่อต่อต่อกันให้มีความยาวประมาณสิบเมตร
นี่เขาทำอะไรมาพร้อมกับถุงพลาสติกใบใหญ่ตระเวนขี่ไปตามหมู่บ้านป่าคอยเหนือ
แล้วก็หมู่บ้านน้องเขียวไปเลยตามสองข้างทางจะมีต้นต้นปอป่า
ต้นปอป่าเนี่ยจะมีเยอะมากแล้วเจ้าแมงทับหัวทับทิมเนี่ย
มันจะมากินยอดใบอ่อนของต้นปอเป็นอาหาร ก็เลยจะออกมาให้เห็นกันในฤดูกาลนี้นี่แหละคุณผู้ชม อ๋อ
เราจะเห็นเจ้าไอ้ตัวแมงทับหัวทัพทิมนี้ในช่วงฤดูการนี้
ชาวบ้านก็เลยจะต้องออกมาจับแมงตัวนี้ที่กำลังเกาะกินใบปออยู่เนี่ย
โดยวิธีการแบบที่เราเห็นกันคือใช้ท่ออลูมิเนียมต่อกันยาวสูงจนเป็นสิบเมตรอย่างที่บอก
แล้วก็มีถุงพลาสติกปลายใช่ไหมสวมไว้ที่บริเวณปลายไม้
เพื่อให้แมงทับมันกินใบแล้วพอมันกินเขย่าให้มันหล่นลงถุงพลาสติกไง

แมงทับหัวทับทิมตัวขนาดนี้นะปีกสีเหลืองอ่อนสลับดำเนี่ยนะ
เอาไปขายได้ราคาตัวละห้าบาท

คุณรู้ไหมว่าเขาจะเอาไปขายทำอะไร
รวมถึงบางคนเอาไปสตาร์ฟขายในต่างประเทศเลย
แล้วปีกของมันอะปีกของแมงทัพอะ

เพราะแมงทัพมันมีสีสวยนึกออกไหมคะ
แล้วแมงทัพก็ยังมีอีกหลายชนิดนะคุณผู้ชม
ซึ่งแมงทัพเนี่ยเขาจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป
มันก็เป็นอาชีพในท้องถิ่นเหมือนกันคุณผู้ชม
เคยเห็นเครื่องประดับที่ทำจากปีกแมงทับไหม

แต่อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นว่าแมงทัพ

เปลือกผิวปีกของเขาก็จะแตกต่างกันออกไป
อย่างที่บอกว่ามันก็มีหลายชนิด
แล้วแต่ความชอบแล้วก็ราคาอาจจะไม่เท่ากันด้วย